เรื่องที่คนเขาทำงานด้วยจิตอันเป็นกุศลอย่างที่อาสากู้ภัย ทำยังไง
คณะนี้เนี่ยเรียกว่ามาอีกแล้วค่ะ
มาช่วยจับงูนะงูเห่าตัวใหญ่แถมมีไข่ถึงสามสิบเอ็ดฟอง

เออแล้วคณะไหนล่ะที่ไปช่วยไปดูกันค่ะ
คณะนี้แหละค่ะ คณะพี่รัฐาตะเพียนทองนี่แหละค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมชมรมอสรพิษวิทยาค่ะ พี่รัฐา ครับ
เนี่ยเห็นคราบงูไหมโอ้โหตัวใหญ่มากนะคะ
พี่เขารีบมาเลยค่ะมาจับงูนะคะที่มันไปซุกซ่อนอยู่ใต้โพรงห้องน้ำบ้าน
เลขที่ยี่สิบหกทับสองหมู่แปดตะบนชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
มันจะใหญ่แค่ไหนเห็นคราบมันแล้วเนี่ยโอ้โหคิดจินตนาการเลยนะเนี่ย
นี่ไงต้องรีบเลยค่ะรีบขุดนะคะขุดดินที่อยู่ใต้ห้องน้ำเนี่ยนะคะ
ซึ่งห่างจากตัวบ้านประมาณสักสิบเมตรไปถึงเนี่ยนะคะพบโพรงขนาดใหญ่สองโพรงค่ะ
ก็มันยังไม่มันไม่สามารถที่จะไปจับได้ก็เลยต้องขุดต่อลึกลงไปอีกสามสิบเซน
ตามวงท่อซ่วม เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ งูเห่าตัวใหญ่นอนขดทับไข่งูอยู่ในโพรงอะ
มันโอ้โหมันคงจะหวงไข่ฟักไข่มันอยู่แล้วมั้ง
งูเห่าหวงไข่ค่ะทีนี้พอขุดใต้โพรงใต้ห้องน้ำไม่ได้ก็ต้องมาขุดในห้องน้ำแทน
นี่เรียกว่าทุบซ่วมเลยนะคะ เออ ทุบซ่วมเลย
เนี่ยขุดขุดขุดขุดจนไปเจองูค่ะแล้วใครค่ะใครเป็นคนที่ดึงงูออกมา

พี่รัฐาเนี่ยใช้ตะขอเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวค่ะเกี่ยวดึงงูออกมานะคะ
เมื่อมันโผล่พ้นขึ้นมาปุ๊บเห็นหน้าเห็นตัวมาแล้วปุ๊บ อุ้ย

มันก็สู้เหมือนกันนะมันก็เลื้อยลงไป

มันเลยหนีแต่พี่รัฐาก็เรียกว่าเอาอยู่
สุดท้ายจับตัวมันลากออกมา แล้วมันแผ่แม่เบี้ยด้วย ดูดูดู

โอ๊ยกลัว

แต่สุดท้ายนะพี่รัฐาจับได้สำเร็จนะคะ

งูเห่าตัวนี้ในความยาวใช้เล่นเหมือนกันนะ๑เมตรห้าสิบเซนติเมตร

จับแม่มันได้แล้วยังได้ไข่มันมาอีกสามสิบเอ็ดฟอง
ดูสิครับนี่ให้ดูน้องหนูอย่าไปจับเองนะ

เรียกว่าเป็นตัวแม่ของการจับงู

ภารกิจครั้งนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ

เออไม่ต้องแคร์แล้วจ้า นะ

สุดท้ายเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่อยู่ห่างไกลต่อไป

คุณแสงดาวบุตรจันทร์อายุห้าสิบสี่ปีบอกว่าก่อนหน้านี้
คราบงูเห่าขนาดใหญ่อยู่ในห้องน้ำอะ
แล้วลูกสาวกลุ่มลูกเขยก็เห็นงูเห่าตัวใหญ่
เลื้อยเข้าไปในโพรงด้านหลังห้องน้ำด้วย

อย่างมันมีที่มามีหลักฐานมีร่องรอย
คุณชิสาดูไข่งู

แล้วสามสิบเอ็ดฟองมันจะฟักมาเป็นไหน

โอ้โหทีนี้ละยั้วเยี้ยเลย

บอกตรงเป็นผมไม่กล้าเข้าห้องน้ำนี้อีกนานนะ เออเอา

ตรงไหนมันมีโพรงมีช่องก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย